ปิดท้ายกันที่ข่าวดีที่เศรษฐีคนใหม่
เขาเดินทางมารับเงินแล้วกัน
ที่ไทยรัฐผมมีโอกาสนะครับไปเมื่อวานเดินไปดูกันหน่อยนี่

นะครับเอาดูกันหน่อยหนุ่มอุดรนะครับที่รับ
ล้านนะครับจากการร่วมสนุกในการถ่ายว่า
ก็คือคุณพัทยาแก้วศรีลาอายุสามสิบปีนะครับ
เป็นชาวจังหวัดอุดรธานี สิบ ล้าน
ในครั้งนี้โอ้โหเดินทางมารับนี่ดูสิครับ

ญาติมาร่วมในการแสดงความยินดีกัน
ก็เป็นการรับโชคนะครับอีกหนึ่งคน
เขาบอกว่าเขาดีใจมากไม่เคยคิดมาก่อนว่าจะได้นะครับ
เพราะว่าส่งปรายศนียบัตรมาแค่ห้าสิบใบเท่านั้นเอง
ใบนี้แบ่งเป็นโปรตูเกตครึ่งหนึ่งฝรั่งเศสครึ่งหนึ่ง

ยี่สิบห้าคือสุดท้ายเข้ามาลุ้นเป็นแค่ยี่สิบห้า ใบ โอ้โหโชคดี จริงๆนะ
แล้วเป็นครั้งแรกด้วยที่ส่งชิงโชคนะ ลักษณะแบบนี้ ครับ
ก็หลังจากนี้ครับจะนำเงินไปใช้หนี้ให้กับคุณพ่อคุณแม่นะครับ
แล้วก็ทำบุญสร้างพระรวมถึงซื้อที่ดินเก็บไว้
ส่วนที่เหลือก็จะฝากธนาคารไว้เป็นทุนการศึกษาให้กับลูกชายครับ

ที่แรกก็ไม่เชื่อว่าตัวเองได้
ที่ว่าจะจะไปสร้างพระอยู่ที่วัดอธิษฐานใจไว้แล้ว ที่ไหนครับ ที่วัดพุทธทองครับ อยู่บ้านบ้านหนองเรือตำบลชวันอำเภอชวันจังหวัดอุดรธานี อนาคตของเขานะครับก็จะกลับไปดูแล
พ่อแม่แล้วก็ประกอบธุรกิจส่วนตัวที่จังหวัดอุดรธานี

มาทำงานเป็นพนักงานแห่งหนึ่งในจังหวัดสมุทรประการกว่าสี่ปีแล้ว
สุดท้ายก็ขอขอบคุณด้วยนะครับสำหรับหนังสือพิมพ์ไทยรัฐนะครับ
จัดกิจกรรมดีแบบนี้ขึ้นมาครับ